คุณผู้ชมค่ะต้อนรับปีรกาของ
พระเอกหนุ่มปากกว้างปีเตอร์คอฟเดรันโดนะคะ
ด้วยการได้รับเซอร์ไพรส์เบิร์ตเดย์แบบเบา
แต่ว่างานนี้กลับไร้วิแววการอวยพรวันเกิด
ของอดีตภรรยาสาวจากพลอยพลอยพันธุ์ค่ะ
ยังดูหนุ่มแน่นฟิตแล้วก็เฟิร์มตลอดเลยนะคะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มยิ้มกว้างปีเตอร์คอปไดเรนดอล
ที่ตอนนี้อายุอนามทะลุเลขสี่ไปแล้ว
โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพถือเค้กพร้อมของขวัญ
ที่มีคนนำมาเตอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปี
เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งก็มีบรรดาแฟนคลับมาร่วมอวยพรปีใหม่
และอวยพรวันเกิดอย่างคับข้าง
แต่งานนี้ไร้วิแววของภรรยาสาวพลอยพลอยพันธุ์
ที่ไม่มีเข้ามาคอมเมนต์อวยพรใต้ภาพ
และเธอก็ไม่มีการโพสต์ไอจีส่วนตัวถึงอดีตสามี
โดยในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงมีเพียงรูปกับลูก

จะขอจับมือทายาททั้งสองและก้าวเดินต่อไปค่ะ